มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมาโลดนะคะ
ต้องบอกว่าแวดวงหมอลำเล่าเนี่ยมันคึกคักหลาย
โดยเฉพาะล่าสุดค่ะวงนี้เลยคณะนี้เลย

นำทีมเลยบอสจอยมบอสโจ

เออบอสจอยมนินค่ะ หัวหน้าเรือใหญ่ที่เมื่อคืนนี้มาทำการแสดงที่พระประแดงอาเขต เอฟ ซี เยอะมากจริงๆคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนี่
ซึ่งทีมข่าวของเรานะคะก็ไปเก็บภาพพร้อมกับสัมภาษณ์บอสโจนี่และนางเอกใหม่ที่ยืนข้างๆนั่นแหละค่ะ
สวยหลายสวยค่ะอีหลีค่ะ

เป็นสาวคนเก่งจากจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะนางเอกใหม่ล่าสุดของวงนะคะ
เหมือนฟ้าจัดสรรเหมือนเพลงของน้องเบลนิพาดา
ขนาดนั้นเลย ขอให้ฟ้าจัดสรร เบื้องบนเนี่ย
ส่งเธอมาให้กับวงหมอลำพร้อมขอบคุณแฟนที่อ้าแขนรับนางเอกใหม่คนนี้ค่ะ
ด้านน้องอ๋อมแอ๋มก็เปิดใจต่อเลยนะคะว่าเธอรู้สึกดีใจมาก
ที่ได้มาใช้นามสกุลเพชรบ้านแพงขอบคุณที่ทุกคนมอบโอกาสให้กับเธอ
และนี่เป็นครั้งแรกเวทีแรกที่ทำการแสดงค่ะคุณผู้ชม

ภาษาอีสานบอกว่ามีคนฮักคนหอม มีแต่คนชอบแบบนี้คุณผู้ชม
และวัฒนธรรมอีสานหลายอีหลีไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เหมือนที่พ่อโจบอกค่ะ
ฝ่าเพิ่นทรงมาอีหลีค่ะเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะ

ว่าตัวเองจะได้มาขึ้นเป็นขึ้นแท่นเป็นนางเอกแบบรวดเร็วขนาดนี้

เมื่อโอกาสมาออมแอมก็ไม่อยากปล่อยโอกาสหลุดลอยไปค่ะ
ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ให้โอกาส
แอมได้มาเป็นนางเอกนะคะ
อมแอมก็จะทำหน้าที่และบทบาทในจุดนี้ให้ดีที่สุด
ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่จริงนะคะในวงการหมอลำ
โอ้สาวออมแอมเพิ่นสวยอีหลีเด้อ
คุณผู้ชมจับตาดูดีนะ
ขนาดแค่พูดยังไม่ได้ร้องนะมีเสน่ห์ขนาดนี้
สวยค่ะอีหลีค่ะส่วนกระแสข่าวดราม่าก่อนอันนี้จำได้ไหม

ประเด็นที่อดีตนางเอกหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวก้อยชาลินีค่ะ
ประกาศยุติบทบาทการแสดงกับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ

ด้านบอสโจบอกนะคะว่าจริงพี่ก็เข้าใจนะ
ในฐานะผู้บริหารค่ายเราก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
และตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีของการก่อตั้งวงมา
มันก็เป็นวัฒนธรรมขึ้นลูกใหม่เก่าไปใหม่มา
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องทำให้ถูกต้องตามธรรมเนียมที่เขาวางไว้

ศิลปินที่นี่เซ็นสัญญากันทุกคนอย่างต่ำก็คือสองปี นะครับ
สัญญาใจและสัญญาจ้างมันมี
ถ้ามันต้องทำให้ถูกคันลองธรรมเนียมวัฒนธรรม
ผมทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับ
สองร้อยกว่าชีวิตในวงบ่เห็นบ่เห็นผู้ใดมีปัญหาบ่เห็นผู้ใดออกครับ
หนึ่งคนออกหลายคนก็สิเพ่งเล็งมาที่ผู้บริหาร
นะครับทั้งที่เอาตรงๆเฮากับเอียงวะ

พอเป็นอย่างค่ะมีออมแอมไปแล้วสนใจแอกแอกเอื้อนเอื้อน อ้อยอ้อยอยู่บ่ค่ะ
ได้อยู่นะคะพวกเรา ร้อง หมอลำได้ นะคะ เดนเนอ แต่ละชื่อนะ เอออ๋อ เดินนะ บอกว่าอยากขอหมอลำ เออ บอกว่า อยากขอ หมอลำ ไม่รู้ หมอลำ แบบไหนเอ อ เอ้ย บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอรำละคลำ แบบ ร้องมา ขนาดนี้จะยังไงดีจ๊ะ
เผื่ออนาคตบอสโจสนใจพวกเราไง